ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานกันหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปหลายพื้นที่เลย
ไปนี่นอกจากจะไปรายงานแล้วไปเล่นน้ำกับเขาด้วยนะคะ
พาไปดูที่พระนครศรีอยุธยาเลยค่ะ
วันที่สองในปีนี้ถือว่าคึกคักมาก

พูดถึงพระนครศรีอยุธยาก็ต้องนึกถึงช้างไง

ท่องเที่ยวกับประชาชนก็ไปร่วมกันเยอะมากนะคะ

คุณพลอยสจิฤทธิสินรายงานจากพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กับช้างด้านหลังของดิฉันเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้นะคะ ถือว่ามีความคึกคักกว่าเมื่อวานเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนนะคะ ต่างออกมาสาดน้ำสงกรานต์ที่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์กับช้างนะคะ ตลอดถนนพระศรีสรรเพชญค่ะเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ
วันนี้ค่ะวังช้างและพะเนียดก็ได้นำช้างนะคะที่วาดสีลวดลายดอกไม้นะคะ
ดอกลีลาวดีนานาพันธ์นะคะ อย่างสวยงามค่ะ ลงบนตัวช้าง รวมถึงอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ
คำว่าเทศกาลสงกรานมาร่วมเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนกันอย่างสนุกสนานค่ะ
นอกจากนี้นะคะนักท่องเที่ยวประชาชนควานช้างนะคะยังได้ร่วมกันแต่งกายผ้าลายดอกค่ะ
รวมถึงชุดไทยนะคะ แสดงสัญลักษณ์ค่ะของคนจังหวัดอยุธยานะคะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ
โดยเจ้าช้างนะคะก็สามารถสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ทางสำนักงานท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็ยังได้จัดเตรียมโอ่งมังกรขนาด สองร้อย ลิตรกว่า ยี่สิบ ใบนะคะ
พร้อมเชื่อมต่อท่อน้ำค่ะไว้บริการตลอดเส้นทาง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยกับประชาชนค่ะที่มาเล่นสาดน้ำที่บริเวณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับประชาชนกันค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากที่ไหนคะ พัทยาเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เล่นน้ำที่นี่ค่ะ ความประทับใจของเรานี้คืออะไรคะ ก็ประทับใจได้ดูช้างแล้วก็ได้มามีลูกมีหลานมาด้วยกันเยอะแยะค่ะ ฝากค่ะบอกเอ่อคนที่ดูข่าว

ฉบับชาวอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ
ขณะที่บริเวณสองข้างทางริมถนนนะคะ

รวมถึงปืนฉีดน้ำแป้งดินสอพองและซองกันน้ำนะคะ
ซึ่งทางตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

คอยตระเวนนะคะประสานงานค่ะ
แล้วก็ตรวจตาเฝ้าระวังเพื่อความปลอดภัย

ความสนุกสนานแตกต่างกันออกไปนะคะอยุธยา